คุณผู้ชมอันนี้น่าเห็นใจคุณแม่

ลูกสาววัยสิบสามขวบ
หายตัวจากบ้านไปเกือบอาทิตย์แล้ว
น้องคนนี้นะ ใช่ค่ะชื่อว่าน้องแตงโม
น้องอายุสิบสามเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งนะคะ
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา

มีใครมาล่อลวงน้องให้ออกไปจากบ้านหรือเปล่า

ว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของน้องหรือเปล่า

คุณแม่ของน้องชื่อว่าเกรดชรินจ้อยสุกอายุสามสิบหกปีนะคะ
เป็นชาวตำบลดอนมะเกลืออยู่ที่อู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณแม่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าลูกสาวชื่อว่าน้องโม
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนดอนมะเกลือ
ชื่อจริงก็คือเด็กหญิงจีราพรยอดสะอาดนะคะ
น้อง ปกติ อาศัยอยู่กับ คุณย่าតែហ៊ាន ក៏ចាប់បានហើយ តស៊ូ

แล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งอายุเก้าขวบนะคะ
ก็คือบ้านหลังนั้นเขาอยู่กันสามคน
มีคุณย่ามีน้องโมที่หายตัวไป
แล้วก็น้องของน้องโมวัยเก้าขวบ
ส่วนตัวคุณเกดชรินตัวคุณแม่กับพ่อของน้องโม

ไปทำงานอยู่ที่ตลาดสะยายสม
ก่อนหน้าที่น้องโมจะหายไปเนี่ยนะคะ
คุณแม่เล่าบอกว่าน้องเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนตามปกติเลยนะ
หลังจากนั้นก็ออกไปซื้อกับข้าวให้กับย่า
จากนั้นสักประมาณทุ่มเสร็จ
น้องมาขอเงินไปซื้อมาม่ามากิน
แล้วยังซื้อลูกอมมาให้ย่าอยู่เลยนะคะ
ย่าก็รับยุคลูกอมตามปกติแล้วก็ขึ้นนอนไป
มารู้ตอนทีก็คืออีกเช้าว่าน้องหายตัวไปตอนกลางดึก
ซึ่งตอนนี้ทั้งย่าแล้วก็คุณแม่บอกว่าโอ้โหทุกข์ใจมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะอยากให้น้องโมกลับมา
พ่อแม่แล้วก็ย่าเนี่ยเฝ้ารอน้องอยู่นะคะ
ย่า เอง ก็คือ คุณย่าก้อน เมฆเนี่ยให้ข้อมูลน่าสนใจ ค่ะ น้องน้องอายุเท่าไหร่นะ น้องอายุ
บอกว่าคิดว่าน้องโมเนี่ยน่าจะน้อยใจย่าแล้วก็หนีไป
น้อยใจเรื่องอะไรคะคุณย่า
คุณย่าขยายความต่อบอกว่าตัวคุณย่าเอง
มักจะตักเตือนเรื่องความสะอาดกับน้อง
จนหลานเนี่ยชอบคิดว่าย่าเนี่ยด่าหลาน
แต่ที่ตักเตือนคืออยากให้สอนเรื่องความสะอาด
ทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้เรียบร้อยบอกแบบนี้
นึกว่าหลานเนี่ยจะมาน้อยใจแล้วก็หลบหนีไปแบบนี้นะคะ
มันก็สอดคล้องกันกับน้องสาวของน้องโม

คือก่อนที่น้องโมจะหายตัวไปเนี่ยนะคะ
น้องโมบอกกับน้องสาวอายุเก้าขวบ

แล้วจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าน้องโมบล็อกการสื่อสาร
กับคุณแม่กับน้องทุกช่องทางคือติดต่อน้องโมไม่ได้อีกเลยอะค่ะ
หลังน้องหายไป คุณแม่เกด ชรินโอ้ เอางี้
ก็มาโพสต์เฟซบุ๊คประกาศตามหาน้อง
จนกระทั่งมีคนแชร์ต่อไปจำนวนมาก

ก็ปรากฏว่ายังไม่มีใครได้ข่าวน้องเลยนะคะ

วันที่น้องหายตัวไปจากบ้านเนี่ยน้องโมใส่เสื้อยืดสีเขียว
กางเกงวอร์มสีน้ำเงินออกม่วงค่ะ
ออกไปนะตอนออกไปเนี่ยมีเพียงโทรศัพท์มือถือกับสายชาร์จติดตัวไป
ท่านใดพบเห็นนะคะก็สามารถแจ้งเบาะแสของน้องโมได้
โทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอแล้วก็บอกอีกทางหนึ่งด้วยก็คือ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก นะคะ
คุณแม่บอกว่ายินดีที่จะมอบรางวัลให้เป็นสินน้ำใจ

ถ้าเกิดว่าใครโทรมาแจ้งเบาะแสนะคะ